ทุกลมหายใจของทุกคนในสนาม
ทุกพลังเสียงที่ถูกเปล่งออกมาของกองเชียร์
ทั้งหมดคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของเหล่าทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ในการก้าวขึ้นไปสู่การเป็นมหาอำนาจลูกหนังของเอเชีย
ขอเพียงแค่พวกเราทุกคน ยังคง มีศรัทธา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

โค้ชซิโก้ก็ได้เปิดเผยความในใจกับเรามากมาย
ความรู้สึกของทัพนักเตะทีมชาติไทย

รวมถึงแรงกดดันในการทำงาน
เพราะตอนนี้ครับเหล่าขุนพลช้างศึกไทย
กำลังอยู่ในช่วงการต่อกรกับชาติมหาอำนาจทางด้านฟุตบอลของเอเชียอยู่นั่นเอง

นะฮะโปรแกรมปีนี้

นะแล้วก็ไปบ้านอิหร่านแต่เล่นกับอิรัก เล่นกับอิรักเพราะว่าอิรักเนี่ยไม่ได้
ไปเล่นที่แบกแดดนะ ไปเล่นที่อิหร่าน ก็คือสนามเอาเป็นเอาเป็นกลาง อ่า ครับ

ปิดท้ายก็ออสเตรเลียในบ้าน

ก็บอกเด็กทุกคนบอกว่า

การที่จะเล่นกับออสเตรเลียชุดบอลโลกเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเสร็จภารกิจบอลโลกก่อนก็จะมี

แต่ตอนนี้ก็คือซูกิครับเนี่ยก็มันมี

เลือกเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

เอาที่หนึ่งที่สองเข้ามาไขว้กันแล้วรอบรองรอบชิง
ไม่มีสนามเป็นกลางไม่มีเจ้าภาพ

ก็คือฟิลิปปินส์กับพม่าก็คือ
สองกลุ่ม รอบคัดเลือกก่อน สำหรับรอบคัดเลือก นะฮะ

ภารกิจหลักของฟุตบอลทีมชาติไทยในปีนี้

ทั้งการลงเล่นกับชาติยักษ์ใหญ่ของเอเชีย

เพื่อการก้าวเข้าไปเล่นที่รัสเซียในรอบสุดท้าย

ที่ทีมชาติไทยของเราจะต้องเข้าไปป้องกันแชมป์ให้ได้

โค้ชซิโก้ได้เตรียมอาวุธอะไรไว้ต่อกรกับทีมชาติต่าง
จุดเด่นของ นักเตะชุดนี้ของเรา
ความลงตัวในการผสมผสาน
เราพยายามสร้างสปิริตในทีม
ก็คือให้ทุกคนมีส่วนร่วมในเกม

เห็นได้ว่าในแต่ละเกมจะมีคนยิงไม่ซ้ำหน้านะ
ทุกคนเนี่ยทุ่มเทไม่ห่วงบอล

ได้จังหวะเปิดลูกนี้อ้าว โอ้โห

นักเตะไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมลุก

คือการเวลามองสอดส่องจากสโมสรต่าง
เราต้องเลือกคนที่เขาทำเพื่อทีมจริง

ก็คือมันมีทั้งปิดทองหลังพระ

วันนี้เนี่ยเราเล่นเพื่อประเทศชาติ
นะเราสวมเสื้อทีมชาติไทยเนี่ย

ภาพที่มันดีมันก็ดีสำหรับประเทศไทย

เขาด่าทีมชาติไทยเล่นหยาบคาย
เล่นเกเลเล่นไม่มีน้ำใจนักกีฬา
เห็นไหมเราก็พยายามบอก

หรือการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวของเหล่าขุนพลช้างศึกนี่แหละครับ
ที่โค้ชซิโก้เตรียมไว้ต่อสู้กับชาติต่างๆ
ก็ถือว่าเป็นบททดสอบสุดสำคัญอีกขั้นหนึ่ง

ในการก้าวขึ้นไปเพื่อเป็นเจ้าแห่งเอเชีย

ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเหล่าขุนพลช้างศึกกันด้วยนะครับ

มีความในใจบางอย่างที่อยากจะบอกแฟนบอลชาวไทย